พาคุณผู้ชมไปทำบุญกันก่อนเลยดีกว่านะคะ
กับนักร้องลูกทุ่งสาวพี่นุจรี
ศรีราชานี่

อีแหววสิ้นหวังร้องยังไงคะ
อกหัก ถูกหักหลังอีกแล้ว
แววเอ่ย

เออแต่เพลงนี้ดังจริงอีแหววสิ้นหวังนะ
เมื่อวานนี้ค่ะพี่นุจรีเนี่ยนะเขาเดินทางไปนะที่จังหวัดปฐุมธานี

พิธีนี้คือการสวดดาวนพะเคราะห์
ที่วัดเกาะเกรียงจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
ซึ่งพี่นุจรีเนี่ยบอกว่าถ้าเป็นไปได้นะ
จะพยายามมาร่วมพิธีนี้ในทุกๆเดือน เพราะในพิธีเนี่ยเขาจะมีการสวดบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายนะ คือเปรียบเสมือนการสวดไล่สิ่งอัปมงคลต่างๆออกไปจากชีวิต และเพื่อเรียกให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตซึ่งตั้งแต่มาร่วมพิธีเนี่ยพี่จุรีบอกเลยนะว่าโอ้โหมีเรื่องราวดีๆเข้ามาจริงๆ ไม่ว่าจะเป็อืม ค่ะ อืม อืม นเรื่องของงานเรื่องของเงินรวมถึงผู้ใหญ่รักแล้วก็เมตตามอบงานให้อยู่ตลอดเลยล่ะ

ทีละขั้นทีละขั้นไปค่ะ ว่าช่วงนี้ชีวิต ค่อยๆไต่ระดับ ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยเมื่อวานนี้เนี่ยพี่นุจรีเนี่ยยังได้ถือโอกาสค่ะ อืม
เพลงใหม่ของตัวเองที่จะปล่อยเร็วนี้ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ถือเลิกงามยามดีถ่ายทำ เอ็ม วี แล้วก็ร้องเพลงถวายเสียงให้กับหลวงพ่อที่วัดเกาะเกรียงและชาวบ้านที่มาร่วมบุญได้
ฟังเสียงเธออีกด้วยนะ ก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะไปไหว้ขอพรและ
ขอโชคขอลาบจากองค์ทาเวสุวรรณภายในวัดมาฝากนัก
เสี่ยงโชคแฟนบันเทิงไทยรัฐของเรา
ยเฉพาะด้วย ซึ่งเลขที่ได้ก็คือ คุณผู้ชมดูไปพร้อมกันนะ สามศูนย์เจ็ด ใช่พี่แจ๊คคิดเหมือนพลอยว่าข้างล่างเจ็ดอะมันคืออะไร อีกอันอะไรอะ

แต่ว่าเลขทูปที่ได้ก็คือสามศูนย์เจ็ดนะคะ

ไปกันที่ด้านนักแสดงตลกสายบุญกันบ้างดีกว่า

คนนี้ไปทุกวัดเจอทุกวัด

ก็ถือโอกาสในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา

พร้อมด้วยนักแสดงสาวน้ำตาลวิลาสินีนะคะ
โดยทั้งคู่เนี่ยก็ได้ให้หลวงพ่อช้างเนี่ย

เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ
พร้อมกันนี้ค่ะทั้งคู่ยังได้ร่วมพิธีเวียนเทียน

ถ้าใครได้ไปก็ถือว่าโชคดีนะคะ
ค่ะถ้าเจอตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นแหละด้านลูกทุ่งสาวคุณนุชนันนะคะ
บอกเลยคนนี้นะคะโด่งดังมากจริง

อยากเมาก็เมาก็อ้าย
คนนี้บอกเลยนะทำเอาเหล่าแฟนคลับนักเสี่ยงโชค ตาลุกวาวเลยจ้ะ
ร้อมกับร้องว้าวทันทีกับโพสต์สิ่งนี้ของเธอเป็นคลิปภาพที่เจ้าตัวนะ
กำลังทำการเปลี่ยนป้ายทะเบียนจากรถป้ายแดงจวดเป็นรถป้ายขาวแจงแวง
ก็จะไม่ให้ตาลุกวาวได้ยังไงคุณผู้ชมร้องว้าวไปเลยจ้า
เพราะว่าเลขทะเบียนป้ายแดงของเธอให้โชคมาแล้ว
ก็เพื่อว่าป้ายขาวเนี่ยจะให้โชคอีกนะคะซึ่งเลขทะเบียนป้ายขาวของสาวนุชเนี่ยก็คือ

หญิงสองแปดศูนย์หก เออเลขสวยศูนย์หก
เป็นเลขคู่หมดเลยอะ เกดดูนะ ค่ะ เออนะ
ที่มาก่อนหน้านี้เชื่อว่าแฟนคลับหลายคนน่าจะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวอย่าง แน่นอนคุณผู้ชมค่ะก็ลอง ค่ะ อืม
ของแบบนี้เราเขาเป็นไอเดียเฉย